มาดูเหตุหญิงสูงวัยวัยหกสิบเก้าปีนะฮะ
เสียบกุญแจคาไว้ที่รถจักรยานยนต์อีกแล้ว

แม้ว่าท่านจะเดินเข้าบ้านไม่ถึงห้านาทีก็ตามนะฮะ
แต่อย่าคิดว่าโจรเขาช้า

บางทีเขาผ่านมาแล้วเขาสังเกตเห็นแป๊บเดียวเขา

แป๊บเดียวเองเขาก็ลักรถของเราไปได้แล้วนะฮะ
ยิ่งมีกุญแจเสียบอยู่โอ้โหสบายมาก

เนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นพฤติกรรมของคนร้าย
เขาก็ดูไม่ได้ใจไม่ได้เร็วนะคุณ
ค่อยใจเย็นกว่าจะเก็บสัมภาระกว่าจะทำอะไรอีก
ถ้าสตาร์ทรถเดี๋ยวมันจะเสียงดังเดี๋ยวเข็นไปสตาร์ทที่อื่นก่อน
โอ้แต่ก็ดูเขาโอ้โหใจเย็นเหลือเกินนะครับ
ก็ภาพจากกล้องก็จับภาพได้
เป็นคนร้ายน่าจะเป็นชายอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
เดินมาตามถนนพอถึงหน้าบ้านของหญิงสูงวัย
คนร้ายเห็นรถจักรยานยนต์จอดอยู่หน้าบ้านก็เลย
เดินข้ามถนนเปิดเบาะรถและตรวจดูน้ำมันในถังด้วยนะ
แล้วก็รีบเข็นรถหลบหนีออกไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตำบลโพสามต้นอำเภอบางปะหัน

โดยคุณป้าน้ำค้างวิชาชูนะครับผู้เสียหาย
ก็ยืนชี้จุดที่จอดรถจักรยานยนต์หายไป
แล้วก็เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยง
ขณะนั้นรีบมานั่งทำปลาเข็ม
จอดรถจักรยานยนต์ไว้ไม่ใกล้นะ
ไม่ไกลนะไว้ใกล้

แล้วก็เสียบกุญแจคาไว้ที่รถเลย

ก็ถือปลาเข็มเดินเข้าไปใส่ตู้เย็นแป๊บเดียว
ไม่ถึงห้านาทีเดินออกมารถจักรยานยนต์โอ้ยหายไปแล้ว
หายไปแล้วนะฮะ โอ้โห ตกใจฮะ แค้นใจเป็นอย่างมากนะครับ แป๊บเดียวนี่

หลังเกิดเหตุได้เข้าแจ้งความที่โรงพักบางปะหัน
และนำภาพวงจรปิดโพสต์ลงในสื่อออนไลน์
เพื่อช่วยหาทางตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดี

มันเจ็บใจตรงนี้ด้วยแหละ ดูสิมาแบบใจเย็น นึกว่ารถตัวเองหรือไง ดูดิ